ว่าจะเลิกลากันไปแล้ว แต่ว่า มาตรา สี่สิบสี่ ยังคงอยู่
การปฏิบัติการ ถอยออกมาในระดับหนึ่ง ปล่อยให้พื้นที่วัดธรรมกาย
คืนสู่สภาพเดิมมากขึ้น มีคนตั้งข้อสงสัย
มีคำถามเยอะเลยครับว่าเออแล้วจากนี้ไป จะเป็นยังไง
จากนี้ไปจะเป็นยังไง มีบางคนถามนี่เป็นมวยล้มต้ม
คนดูหรือเปล่า มีบางคนถามว่า
พระธรรมชโยที่บอกไม่อยู่ในวัดแล้วเนี่ย ไม่อยู่ตั้งแต่ตอนแรก
หรือว่าเพิ่งหนีออกไปทีหลัง มีคนตั้งคำถามว่า
การถอดสมณศักดิ์แต่สมณเพศยังอยู่ มหาเถระสมาคมและสำนักพุทธ
จะเอายังไงต่อ อายุความอีกสิบ
กว่าปี จะเกิดอะไรขึ้นจากนี้ไป มีคนตั้งคำถามอีกว่า
วัดธรรมกายหลังจากไม่มีพระธรรมชโยและไม่มีพระทัตตชีโว
จะมีสภาพเป็นยังไงลูกศิษย์ลงหายังเหมือนเดิมไหม
การปฏิบัติวัฒากการระดมเงินบุญต่างๆกิจกรรมต่าง
ที่เคยมีมาจะเหมือนเดิมไหมแล้วถามไกลไปถึงว่า
อ้าวแล้วคำสอน ของวัดธรรมกายที่บอกว่าผิดเพี้ยนไปจากแก่นแกนของพุทธศาสนา
จะมีการเปลี่ยนแปลงไหมหรือว่าจะเหมือนเดิม
ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงวันนี้ ไม่มีใครตอบได้เบ็ดเสร็จ
แต่ว่าจะมีผมจะชวนคนที่มานั่งวิเคราะห์พูดคุย
ท่านมารายการผมเนี่ยสองรอบมาก็คุณจอมขวัญหลายครั้ง
แต่วันนี้ มาในบทบาทใหม่มาช่วยผมวิเคราะห์หน่อยว่า
คำถามคาใจเหล่านี้แต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ย
คำตอบมันจะเป็นยังไงแน่นอนครับคุณหมอมโนเลาหวณิชอยู่กับผมครับ
สวัสดีครับหมอครับ สวัสดีครับ นี่ครับ ครับ
เอาอย่างนี้ก่อนเอาทีละเรื่องนะคุณหมอนะ ครับ
แต่บางคนเขาบอกว่าเฮ้ยถ้าอย่างนี้เดี๋ยวก็ประกาศว่าเป็นผู้ร้ายหลบหนีและทุกอย่างก็จบ

ประการแรกเลยนะครับ นี่ไม่ใช่มวยล้มต้มคนดู
ไม่ใช่มวยล้มต้มคนดู อืม แน่นอน นะครับ
ทำไมผมกล้าพูดอย่างนั้นที่ผมกล้าพูดอย่างนั้นก็เพราะว่ามีพระบรมราชโองการถอดสมณศักดิ์ ทั้ง ธรรมชโย ทัตตชีโวโดนทั้งคู่เลย อืม ฮะ
นี่ของจริงครับครับ แล้วเบี้ยวไม่ได้ตั้งแต่ นี้ต่อไป ของจริงฮะ อ่าฮะ อืม ฮะ
ถอดสมณศักดิ์แล้วต่อไปก็จะโดนถอดความเป็นสมณะด้วย ในกระบวนการที่จะเกิดขึ้นต่อไป ครับ
อีกทางหนึ่งก็คือทางสงฆ์ศาลสงฆ์ก็คือมหาเถรสมาคมที่จะต้องดำเนินการเพื่อ ถอดสมณศักดิ์ก็แปลว่าให้ศึก

คุณหมอคิดว่าอันไหนจะจะเจอก่อน

ถอดสมณศักดิ์นี่จะใช้เอ้ยถอดสมณศักดิ์นี่ทำไปแล้ว
สมณเพศนี่จะค่อยทำนะฮะ

คราวนี้ตอนนี้เนี่ย
เผือกร้อนก็อยู่เจ้าคณะหนกลาง

แล้วก็ท่านก็ต้องจัดการละ
จะต้องไป ดู เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว ก่อนมหาเถร หัวหน้าหนกลางเนี่ย
ท่านสามารถ ดำเนินการให้ศึกได้เลย
หรือต้องรอกฎอะไรฆากรรมนิคหกรรม
นิคากรรมจากมหาเทราสมาคม
ว่าเป็นหนักหรือเบา

มีข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ของมหาเถรสมาคมนะครับ
ตามกฎข้อนี้เนี่ยท่านสามารถตั้งกรรมการขึ้นมา
พิจารณาและคดีต่างเยอะแยะเนี่ย

ก็สั่งมีมติว่าไม่ใช่พระแล้ว

เหมือนกับคดีของ ยันตระอมโร

ฉะนั้นไอ้ที่ห่วงกันว่าเดี๋ยวจะออกมาเป็นนิคกรรมอย่างเบา

ไม่มีทางที่จะออกมาว่าเป็นอาบัติแบบเบา

การมีพระบรมราชองค์การมาขณะนี้นะครับ

ยังโดนถอดได้ง่ายๆอะ ฟันเปรี้ยงลงไป ตำแหน่งถึงสมเด็จพระราชาคณะก็เหมือนกันครับ
ถ้าไม่ทำงานหรือทำงานที่ไปนอกลู่นอกทางนี่ก็มีสิทธิ์โดนได้
ถ้าเป็นตามนี้หมอคิดว่าทางฝ่ายสงฆ์เนี่ยมาทำอีเล่ยเตอไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว นะครับ
ทางฝ่ายทางโลก ดี เอส ไอ เนี่ย
เมื่อกี้ท่านรองโฆษกก็บอกก่อนหน้าเราเข้ารายการเนี่ยนะว่ามาตราสี่สิบสี่ยังคงอยู่
เสนอไปถึงคอสชเพื่อให้ยกเลิกมาตราสี่สิบสี่ก็ไม่ใช่
ไม่ใช่ ผมว่าเป็นไปไม่ได้เลยครับ ที่จะถอนมาตรา สี่สิบสี่ ตอนนี้ครับ
อย่างนี้ยังขณะนี้ยังเป็นพื้นที่ควบคุมอยู่
แล้วก็คงต้องควบคุมต่อไปอีกระยะหนึ่ง
จนกระทั่งให้ชัดเจนว่า ไม่มีการนำไอ้ลัทธิคลั่งผู้นำ
ตอนนี้เป็นพื้นที่ควบคุมอยู่แต่ผ่อนปลน และผ่อนปลน
ให้ให้เข้าไปปฏิบัติได้ง่ายขึ้นอะไรต่ออะไรผ่อนปลน

ทีนี้ หมอบอกคุณจอมขวัญหมอบอกผมหมอบอกท่านผู้ชมว่า
ก่อนหน้านี้ธรรมชโยยังอยู่
แล้วเขาเข้าไปค้นเมื่อวันศุกร์
ก็เป็นที่แคลงใจแล้วว่าไม่อยู่แล้ว

เป็นไปได้ไหมยังอยู่ในวัดธรรมกาย
เข้าไปอีกทีไม่เจอหรือ หนีออกไปตอนไหน การข่าวหมอนะ

ยังอยู่ในวัดทั้งสององค์

ก็ถ้าอย่างนั้นแปลว่าที่เข้าไปค้นเมื่อวันศุกร์เนี่ย
คนไม่ไม่ไปถึงจุดลี้ลับ
คือวัดนี้นะครับพื้นพื้นที่ใหญ่มาก

นะครับแล้วก็มีอาคารที่มาคือมาหลายอาคาร
ผู้ปราบมารซึ่งเป็นอาคารที่เพิ่งสร้าง

อาการนี้ไม่ได้ตรวจ
แม้กระนั้นในใน

เมืองแก้วมณีเนี่ย ซึ่งก็เป็นอยู่ในโซน B เหมือนกัน
ก็ไม่มีการไปตรวจเพราะคิดว่านี้เป็นเขตที่อยู่นอกเหนือ
การควบคุมของวัด ใช่ครับ เขตของคารวาสเขา อืม
แต่ว่าที่ผมทราบมาก็เพราะว่าแหล่งข่าวภายใน
บอกว่ายังอยู่ ยังอยู่ครับ ยังอยู่
อืมไอ้ที่บอกว่าออกไปในบริเวณอะไรอะในใน
ในเครือข่ายไปซุกไปซักที่นั่นแล้วเมื่อวานไป
เมื่อวานไปตรวจอาคารปริสุทธโธเหรอ เขาเรียกอารามปริสุทธโธ
อารามปริสุทธโธ อันนี้เป็นเขตพื้นที่ของ
พระสมชายฐานวุฒโธนะครับครอบครัว
วัชรศรีโรธสร้างให้ มีในสองวัชรศรีโรธอะไรเนี่ย
สร้างให้ หมดเลย เป็นพื้นที่ส่วนตัวของเขาอะนะครับ ฮะฮะ ฮะ
สำคัญนั่นก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องหนึ่ง
แต่ว่าพื้นที่นี้เป็นของสมชายฐานวุฒโธ
แต่ว่าไปเจอเสื้อที่เราเห็นบ่อยๆทางโทรทัศน์
แต่ว่าพระสมชายมีเจ้าหน้าที่คนที่เฝ้าบอกว่าไม่ใช่
ที่ว่านี้เป็นของพระสมชายพระสมชายแต่งตัวเหมือนพระธรรมชโยเหรอ
ครับ เขาใช้กับคือพระสมชายนี้ก็ไปต่างประเทศเหมือนกัน
เพราะ ฉะนั้นจะบอกว่าเป็นของ ธรรมชโยนี่อันนี้ผมไม่ว่าไม่ใช่ อืม

คือ นี่นอกนอกนอกเรื่องไปนิดหนึ่งเวลาพระไปต่างประเทศเขาอนุโลมให้ใส่เสื้ออะไรต่ออะไรกันหนาวได้นะ
แต่ให้ออกสีอย่าฉูดฉาด ใช่ครับ
แต่ของธรรมกายนี่เป็นเป็นแบบฟอร์มเขาเลยเหรอ?
เพราะฉะนั้นบอกว่านี้เป็นของพระองค์ใดองค์หนึ่งเนี่ย เป็นไป อ๋อ
ฉะนั้นที่คนที่เฝ้าอาคารอารามเนี่ยบอกว่าเป็นของพระสมชายก็มีเหตุผล
เพราะ เหมือนกัน ไม่ได้มีเฉพาะพระธรรมชโยเท่านั้น ผมว่าถูกต้องแล้ว

แม่ผมยังติดใจอยู่ว่า ดี เอส ไอ เขาก็เข้าไปรอบหลังเนี่ยนะ
เขาก็มีการข่าวของเขานะแต่ว่าหมอยังยืนยันว่ายังอยู่ในวัดเหรอ
คือดูวิธีค้นนะครับ ดูวิธีค้นนะฮะ เจ้าคณะ จังหวัดปทุม เดินแถวหน้า พาไปเรื่อยเลยนะ ครับ อืม อ่า
รูปหนึ่ง ชื่อพระมหาสุราชนะครับ พระมหาสุราชนี่เป็นเป็นพระ พระมหาสุราช
หัวหน้ากองการคณะสงฆ์ ของวัดพระธรรมกาย อืมฮะฮะ
เป็นพระของวัดพระธรรมกาย แต่วันนั้นแต่งชุดสีกลัก ฮะ
ทำให้เหมือนกับว่าเป็นพระที่รับใช้เจ้าคณะจังหวัด ซึ่งแต่งชุดสีกลัก
แล้วก็เดินประกบคู่กันมาตลอดจะไปทางไหน พระสุราษฎร์นี่ก็จะนำไป
ไปเรื่อยแหละครับ ถ้าเป็นไปตามนี้ก็นำนำไปตรงไหนก็ได้ที่ไม่อยู่
ที่ไม่อยู่ เพราะงั้นค้นอีกสิบปีก็ไม่เจอ เดี๋ยวนะ
ดีเอสไอ ให้พระสุราชนำไปค้นเพราะเชื่อว่าพระสุราชเนี่ยเป็นเป็น
พระของที่เจ้าคณะจังหวัดสั่งมา ฉะนั้นก็ไปไปเชื่อพระสุราช ครับ
พระสุราชก็คือธรรมกาย พระสุราชก็ต้องพาไปในจุดที่ ครับ
ไม่เจอสิ โอ้ จะไม่เจอ แต่ว่าแต่ว่าผมว่า ดี เอส ไอ ก็คาดไว้แล้วนะครับ
ผมคิดว่า ทางการเนี่ยผมผมต้องเรียนว่า ดี เอส ไอ นี่เป็น
เป็นหน่วยงานหนึ่ง ซึ่งหน้าฉากเป็นผู้รับผิดชอบ อืม อืม
แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยคือรัฐบาลคือคสช อืมอืม
ผมเชื่อว่าทางการเนี่ยเขาวางแผนไว้แล้วล่ะ วันที่เก้าเนี่ย
มีการโอ้โหปะทะกันใหญ่ ตรงบริเวณประตูสี่ เออ อ่า
รถของเจ้าหน้าที่ของทหารก็โดนอาวุธ อะไรลึกลับนะฮะ ใช่ อืมอืม
เพราะฉะนั้นขณะนั้นเนี่ยความตึงเครียดในวัดเนี่ยสูงมาก อืม
เกือบจะถึงกับการคลั่งแล้ว คนก็ออกมา ร้องห่มร้องไห้
ถ้าก้าวอีกก้าวหนึ่งถ้าจับตัวได้โอ้โห มีโอกาสนองเลือด
ฉะนั้นสคริปต์ก็เลยกลายเป็นว่าถ้าไม่ไปตรวจค้นถอยออกมาก็เสียหาย สคริปต์ ครับ
จึงออกมาว่าไปตรวจค้นเถอะแล้วไม่เจอ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ครับ
ก็ผ่อนปลนไปก่อนแล้วก็ยังคงเดินหน้าค้นหาต่อไป
เปลี่ยนวิธีโดยการใช้การคณะสงฆ์แทน
วันเดียวกันนั้นมศก็จัดการ นะครับเดินหน้า อืม
จัดการแล้วก็สำคัญก็คือว่าเขาคอยได้ครับ
วันนี้เนี่ย ไม่ใช่ สิบห้าปีอายุความ
ผมผมว่าธรรมชโยจะถูกจับเร็วๆนี้นะครับ
เขาอนุญาตให้เข้าได้แล้วแล้วไม่เจอแล้วก็มาผ่อนปลน
ให้อะไรต่ออะไรคืนสู่สภาวะปกติได้ระดับหนึ่ง

เพื่อไม่ให้มีการปะทะกันในวันนั้น
ใช่ครับ แล้วเพื่อลดแรงกดดันของคนในวัดสานุศิษย์
นะครับ แล้วต่อมาก็ควานหาตัว
อย่างเงียบๆเจอแล้วก็จับปุ๊บปั๊บเลย
แต่ที่เข้าไปแล้วถ้าเจอตัววันนั้นเนี่ยยุ่ง
ถ้าเจอตัววันนั้นยุ่ง ไม่เจอเสียดีกว่า ยุ่งครับ ไม่เจอ
ดีกว่า อืม ดีกับทุกฝ่าย เพราะตอนนั้นอารมณ์เดือดเลย
ลมเดือดแล้วข้าง ใช่ครับ มันจุดไฟมันจุดติดแล้ว
ครั้งนั้นเนี่ยไม่มีใครรับประกันได้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น
กับพจมวลชนจำนวนมาก
ความรู้สึกก็มีคนออกมาร้องห่มร้องไห้นะครับ
มีเหตุการณ์ค่อนข้างจะรุนแรงมากขึ้นทุกทีทุกที
สิ่งที่การทางทางการกลัวมากที่สุดก็คือ
ปะทะกัน มีการเสียเลือดเสียเนื้อ
ซึ่งนายกก็ไม่ต้องการให้เป็นอย่างนั้น

แต่วัดพระธรรมกายพร้อมจะให้มีการเสียเลือดเสียเนื้อ
เพราะจะได้โยนความผิดให้กับทางการ
เหมือนอย่างที่มีพระธรรมศักดิ์ออกมาพูด
เมื่อวันที่สิบสี่บอกว่าเขาทนไม่ได้
เพราะว่าผู้บริหารวัดเนี่ยจะเอาลูกน้องมาตายแทนเจ้านาย
นะครับอันนี้จริง ทาง อืม
เขายอมสูญเสียทุกอย่างเพื่อให้เพื่อให้เนี่ยผู้นำรอด อืม
ฉะนั้นประเด็นที่พอจะขมวดและสรุปได้ตอนนี้ก็คือว่า
คอยได้ หากันต่อไป คอยได้
ในขณะเดียวกันทางองค์กรปกครองสงฆ์ ก็ชัดเจนแล้วล่ะ
ฉะนั้นจะเหลือแต่ว่า ถูกถอด สมณเพศก่อน

ยังไงก็ไปอย่างอื่นไม่ได้ อย่างอื่นก็ไปอย่างอื่นไม่ได ไม่ได้แล้วครับ
แต่ว่าที่หมอจะย้ำซะตรงนี้ก็คือว่า
หมอเชื่อว่ายังอยู่ในวัดธรรมกาย

เอากันให้เจอจริงๆมีถึงขั้นเลือดตกยางออกและไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น
ขณะที่วัดเนี่ยไปขุดสนามเพลาะแล้ว

ขุดสนามเพาะแล้วเนี่ยแปลว่า

คนที่ลบทับจับศึกออกรบกันเนี่ย
รู้แล้วว่าอาการนี้คืออะไร

ตอนสลายเสื้อแดงนะครับแบบเดียว

อยู่ ถังน้ำมันก็ใส่น้ำมัน

ถ้าบุกเข้ามาก็เปิดน้ำมันลงมาจุดไฟ

ก็ใครจะเสียชีวิตบ้างอะไรบ้างชุนละมุนชุลเก
เป็นเหตุการณ์ซึ่งไม่น่าดูมากเลย
เอาล่ะ วันนี้เนี่ย ได้ประเด็นซะตรงนี้ก่อน
ว่า ไม่ใช่มวยล้มต้มคนดู

แต่ว่าจำเป็นจะต้องมีบทถอยออกมา
เพื่อรักษาไม่ให้เกิดบรรยากาศปะทะกันในวันนั้น
ซึ่งเป็นวันที่อารมณ์เดือดแล้ว
ไฟจุดติดแล้วเดือดแล้วถอยออกมาก่อน

วัดธรรมกาย ภายใต้ ไม่มีธรรมชโย

ซึ่งหมอเป็นคนบอกทัตตาชีโวนี่แหละ
เป็นคนสำคัญเป็นคนบริหารจัดการ

เป็นคนสั่งซ้ายสั่งขวาทุกอย่างที่เกิดขึ้นในธรรมกาย

ธรรมกายจะดำรงคงอยู่ยังไงแต่
สองถ้าสมมุติว่าสองคนนี้ถูกจับ

สาม การจัดระเบียบธรรมกาย
จะเอาพระที่ไหนสักรูปหนึ่ง

พระองค์นั้นควรจะต้องเป็น
เป็นพระที่มีคุณสมบัติแบบไหน
คำสอนพระธรรมกายที่พูดกันนักขันพูดกันหนาว่า
สอนผิดแก่นแกนของพุทธศาสนามีต้นธาตุต้นธรรม

จะมีการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงหรือไม่
วันพรุ่งนี้เนี่ยผมกับหมอมโน

วันนี้เอาประเด็นเสื้อแค่นี้ก่อน

คุณหมอมโนกับผมจะกลับมาเจอกันอีกครับ

เชื่อว่าพระธรรมชโยจะถูกจับเร็ววันนี้

เร็วแค่ไหนฮะ